พาคุณผู้ชมไปที่ศรีลังกาเมืองเล็กที่ก็ถือว่าเป็น
เกือบจะเป็นต้นกำเนิดของพุทธศาสนาเหมือนกันนะคะ
ไปดูพิธีค่ะเป็นงานแห่พระเขี้ยวแก้วประจำปี
งดงามน่าตื่นตาตื่นใจสวยงามมากนะคะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศของพิธีสมโพธิพระเขี้ยวแก้วครั้งที่
ในเมืองโกเตประเทศศรีลังกา จัดขึ้นวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เองค่ะ
โดยบริเวณเส้นทางแห่พระเขี้ยวแก้วก็มีการจัดแต่งสวยงามนะคะ
มีการบันเลงดนตรีร้องรำทำเพลงกัน
ส่วนไฮไลท์หลักนี่คุณผู้ชมดูสิ ช้าง
ขบวนพาเรทช้างกว่า ยี่สิบแปด เชือกค่ะ
โดยในกว่า ยี่สิบแปด เชือกนี้จะมีอยู่เชือกหนึ่งที่บรรทุกหีบศพ
ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นหีบบรรจุพระบรมศาลีริกฐาตุ
ตามความเชื่อของชาวศรีลังกานะคะ
โดยพระธาตุเขี้ยวแก้วเนี่ยถือเป็นพระทันตธาตุ
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดพระเขี้ยวแก้ว

ก็ถือเป็นพิธีกรรมทางศาสนาพุทธที่ใหญ่ที่สุดในศรีลังกาด้วย
จะจัดขึ้นที่วัดเก่าแก่อายุกว่าหกร้อยปี
ซึ่งเชื่อว่าเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรศรีลังกา

จัดขึ้นทุกปีปีนี้ก็ร้อยสิบเจ็ดแล้ว